หลังจากนี้นะครับหาลือในที่ประชุมสอบสวนแล้วก็ฝ่ายสืบสวนเนี่ย
เนื่องจากว่าเหตุการณ์เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีฆ่าใช้
หรือว่าเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ มันเป็นเรื่องเดียวกัน
พยานหลักฐานชุดเดียวกัน คำให้การชุดเดียวกันนะครับ
เราคงจะประมวลเรื่องนี้ นะครับให้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
เพื่อประโยชน์ของการอำนวยความยุติธรรมในการพิจารณาในชั้นศาลของศาลทุจริตต่อไปตาม
มันเป็น บทเดียวผิดกฎหมาย กรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะครับ
หรือว่าเป็นคดี หลายกรรมเกี่ยวเนื่องกันนะครับในการตั้งศาลทุจริตเนี่ยนะครับก็สามารถรวม
เราเรากังวลไหมครับว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองส่วนเนี่ยมาเจอกันมันจะมีการกลับคำให้การหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคำให้การบางอย่างเกิดขึ้นนะฮะ
กับกำนันนกอยู่ในส่วนไหนนะครับอาจจะเป็นข้อหารือกับทางกรมราชทัณฑ์
อีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการดำเนินการของตำรวจที่เกี่ยวข้อง
กองปราบจะเรียกมาสอบสวนเมื่อไหร่ครับ ก็ ระหว่างนี้เราก็มีการสอบสวนเพิ่ม
เราเรียนอย่างนี้นะครับตั้งแต่วันแรกที่มีการเกิดเหตุ
ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับชุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตำรวจกองปราบเราทำงานร่วมกันมาตลอด
วันนี้โอนสำนวนมาที่สอบสวนกลางเนี่ยไม่ได้เป็นการทำใหม่
เป็นการเพิ่มเติมในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้มีความสมบูรณ์ที่สุด
อะไรที่เรายังสงสัยเราต้องมีการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง
กล้องวงจรปิดเป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่งที่เราใช้ในการดำเนินคดีเรื่องนี้

ทราบว่าทางพอถเนี่ยมีการเข้าไปเก็บภาพ

เนี่ยนะครับ หลังจากที่เรากู้เซิร์ฟเวอร์ได้

เป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะกู้กล้องที่
มันไม่สามารถใช้การได้หรือว่าถูกปิด
ตั้งแต่ตอนสิบโมงเช้าอะครับ ใน

พี่น้องประชาชนเข้าใจกล้องในที่เกิดเหตุเนี่ย

มีมีสองตัวนะ

ไม่ถึง วันเวลาเกิดเหตุ

ก็ เห็นกำนันนกอยู่ตรงนั้น
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดประเด็นว่า

เป็นส่วนของฝ่ายเทคนิคนะครับผู้ชำ
การที่จะต้องเข้ามา ตรวจสอบเรื่องนี้
อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ

ผมเรียนอย่างนี้นะครับ

ที่สำคัญทางคดี

ตัว เรายังมีประจักษ์พยาน
อีกนะครับที่สามารถบอกว่า
ในเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะ
นั้นแล้วในกล้องที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ไม่ได้ ประจักษ์พยาน
ก็มีความสำคัญไม่ไม่น้อยไปกว่ากล้องใน

ไม่ตัดอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราสา

เรามีประจักษ์พยานนะครับหลายปากในที่เกิดเหตุนะครับ

กล้องโดยรอบก็ยังเห็นนะครับเห็นเวลายิงเห็นอะไรหลายอย่างนะครับ
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นครับต้องตรวจสอบอยู่นะครับ
ผมเรียนพี่น้องประชาชนแบบนี้
หลายคนสงสัยสื่อสงสัยพี่น้องประชาชนหลายคนสงสัย
ว่าตำรวจไปงานเลี้ยงเนี่ยไปได้ไหม นะครับ
ตำรวจไปงานเลี้ยงผมขอเรียนอย่างนี้
ตำรวจไปงานเลี้ยงก็ยังถือว่าอยู่ในสถานภาพความเป็นตำรวจ
พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับก็เหมือนเป็นตำรวจที่ยังมีหน้าที่อยู่ตอนนั้น
ต้องจับกลุ่มคนร้ายต้องช่วยคนเจ็บต้องรักษาที่เกิดเหตุนะครับ
ในเหตุการณ์วันนั้นมีหลายเหตุการณ์มากนะครับ
แล้วเป็นเรื่องเดียวกันพยานหลักฐานชุดเดียวกันหมด
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไล่เลียงทีละคนนะครับ
ว่าในวันนั้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
แต่ละคนทำหน้าที่อะไรทุกคนทำหน้าที่สมบูรณ์ไหมนะครับ
ใครเป็นการป้องกันตัวเองใครช่วยเหลือคนเจ็บอะไรเงี้ย
ต้องไล่เลียงทุกคนแต่ละคนหนึ่งรายงานนะครับ
แล้วก็ต้องนำมาพิจารณาร่วมกันเพราะมันเป็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับ
เบื้องต้นมีคนขัดแย้งกับคำให้การประมาณกี่คนครับตอนนี้

อันนี้มันอยู่เนื้อหาสำคัญในสำนวนนะครับก็ขอปิดไว้ก่อน

ถ้าไล่เรียงแล้วแสดงว่าจะมีการแจ้งข้อหากับตำรวจเพิ่มเติมไหม
ถ้าใครดูแล้วพฤติการเป็นความผิดปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ผู้จัดการสอบสวนกลางนะครับทาง ทางตลนะครับ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเราต้องดำเนินคดีกับทุกคน

แล้วก็ท่านผู้จัดการเนี่ยเน้นย้ำฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวน
เจ้าหน้าที่ทุกคนให้เรื่องนี้ปรากฏให้ให้เร็วที่สุด
ผมคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าคงจะให้ข้อมูลความคืบหน้า
กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้อีกทีหนึ่ง

จำนวนสิบสามคนนะคะพี่ที่ก่อนหน้านี้มีชื่อออกมา ยังอยู่ในกรอบเดิมไหมคะที่อาจจะถูกแจ้งหนึ่งห้าเจ็ด สิบสิบ

เป็นเป็นบุคคลที่ประชาชนนะครับแล้วก็ตำรวจเราสงสัยว่าน่าจะมีความผิด
เกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเรื่องอะไร
ตรงนี้เรามานำไล่เลียงใหม่เลย
พยานหลักฐานทุกอย่างมานำไล่เรียงใหม่
เรียงตัวนะครับแล้วก็ต้องนำมาพิจารณาร่วมกัน
อย่างที่ผมบอกไปตำรวจทุกคนไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์อะไร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
เรามีหน้าที่นะครับจับคนร้าย
ถ้ามีเหตุขึ้นมาจับคนร้ายหรือเปล่า
เป็นหลักการที่เราต้องนำมาพิจารณา

เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้ ดำเนินการกับใครเพิ่มเติม

ก็โอนมาที่ศาลทุจริตกลางครับ
คนนี่คือเท่ากับต้องสืบใหม่สอบใหม่หมดเลยไหมฮะ ไม่ไม่ไม่เรา
ส่งรายละเอียดจาก ที่เดิม
ซึ่งเราทำงานร่วมกับทางภาคเจ็ดกับสตชอยู่แล้วนะครับ
เราก็มาดูความสมบูรณ์ให้มันมากขึ้น
แล้วก็เก็บพยานหลักฐานรายละเอียดที่เหลือให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ
เรื่องของขอบเขตที่เราจะมีการปรึกษากับทางอัยการหรือว่าทางผู้พิพากษา
ตรงนี้เราได้มีการไปพูดคุยหรือยังครับ วันนี้

ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนในการดำเนินการกับทางอัยการมาเป็นที่ปรึกษาของเรานะครับ
แปลว่ามีการพูดคุยกันแล้วใช่ไหมครับว่ากรอบของหนึ่ง มันแค่ไหนยังไง วันนี้ ครับวันนี้
ก็คงอาจจะมีอายการมาเป็นที่ปรึกษานะครับ
มีระเบียบของทางอัยการอยู่ไม่เป็นที่ปรึกษาในคดีสำคัญได้นะครับ
แต่ยังไม่มีการฟันลงไปใช่ไหมครับว่าขอบเขตมันจะสักแค่ไหน
ยังตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
พอได้ละเอียดมากพอสมควรเนี่ยนะครับ
เราคงจะมีเรื่องที่ต้องหารือกับทางหน่วยงานอื่นนะครับ
ให้มาช่วยดูรายละเอียดมากขึ้น

สัปดาห์หน้าเท่ากับว่าอาจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับบุคคลใดที่เกี่ยวข้อง

ใช่ถ้าเราดูว่าใครเกี่ยวข้องนะครับ
ใครน่าจะผิดแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้าคงมีความคืบหน้า
เพราะผู้จัดการเขาเร่งทุกวันนะครับ

ตอนนี้ขอขอประชาชนขอพี่น้องประชาชนขอสื่อมวลชนเนี่ย

ให้เวลาเราได้ ดูพยานหลักฐานให้มันละเอียดรอบคอบนะครับ
ก็เพื่อประโยชน์ของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ

คิดว่าคาดว่าสัปดาห์หน้าอย่างเร็วนะครับ

เจ็ดต้องมีมากกว่าหกนายที่ถูกแจ้งไปแล้วใช่ไหม

ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐาน
ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ต่อยอดรายละเอียดให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับสิบสามคนนะครับ
ที่ภาคเจ็ดกับเราเนี่ยร่วมทำงานกันมาตลอดนะนะครับ
มันเป็นเหมือน ระวางกรอบของผู้ต้องสงสัย
ที่เกี่ยวเนื่องกับคดีหนึ่งห้าเจ็ดไว้นะครับ
เลยนะครับแล้วก็มาเพิ่มเติม หรือว่าสำนวนมาประกอบ
ต้องสอบใหม่นะครับเรามาต่อยอดเพิ่มเติม
ให้มีความสมบูรณ์ มากขึ้น ใช่เราแค่ต้องมาดูรายละเอียดมากขึ้น ใช้สำนวนเดียวกัน
ต้องยอมรับนะสิบวัน สิบวัน สิบวันที่ผ่านมาเราทำงานแบบรวดเร็วมาก
ไม่ว่าจะเป็นทางชุดของสตชตำรวจภูธรภาคเจ็ดกองปราบนะครับ
เราสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้วิสามัญนะครับ แล้วก็ตำรวจที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือ
รวบรวมทำลายพยานหลักฐานและประชาชนที่เข้าไปมีส่วนร่วมทุกวันนี้เรามาถึง
ตำรวจที่ยังเหลืออยู่ที่เราเชื่อว่าน่าจะเข้าข่ายเป็นความผิดหนึ่งห้าเจ็ดไหมนะครับ
ก็อยากให้ประชาชนเนี่ยนะครับก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับ
เพราะพวกเราเนี่ยตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันนี้เราไม่ได้พักนะครับ
แล้วยังทำอย่างต่อเนื่องจะให้ความ ชัดเจนข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็จะนำเรียนพี่น้องประชาชนต่อนะครับ

ฮะไม่มีครับ พี่คะที่เมื่อเช้าปปปไปประชุมที่ภาคเจ็ดมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะ นะครับ
วันนี้ทางสตชนะครับก็ ได้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจ
หลายหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยนะครับไปร่วมประชุมกันเพื่อวางแนวทางเกี่ยวกับเรื่องการฮั้ว
สอบสวนกลางมีหน่วยงานของปปปนะครับเข้าไปร่วมนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้รายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับ
ได้เนาะ ขอบคุณมากนะครับ